จัดไปเลยคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นิยมไปขอพรขอโชคขอลาบกัน

ที่นี่เขามีการแก้บนกันด้วย

นึกออกแล้วนึกออกแล้ว แม่แก้วเรือนทอง ใช่ ถูกต้อง

แล้วก็แก้บนกันบ่อยครั้งมากนะคะ

ตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชายชาญ

เขามาจัดทำบุญเลี้ยงพระ
และก็มีการจ้างนางรำมารำ
ถวายแก้บนกับแม่แก้วเรือนทอง
ตะเคียนในห้องกระจกติดแอร์ไงคุณ

ที่นี่นะมาแก้บนกันเยอะมาก

หรือว่าจะเป็นกลองยาวมาร้องรำทำเพลงกันเอง

เป็นประจำเลยนะน้องใบตอง เป็นประจำค่ะเราอ่านเรื่องการแก้บนที่นี่กันเยอะ

เขาสมหวังได้โชคได้ลาบ
จากต้นตะเคียนแม่แก้วเรือนทอง

หลายงวดที่ผ่านมาแล้ว

หลังจากเสร็จสิ้นพิธีอ้าวแน่นอนค่ะ
นอกจากที่บริเวณตะเคียนที่จะต้องไปดูแล้ว

เอาส่องกันไปใครมีโทรศัพท์มือถือก็ถ่าย
เก็บไว้ฝากเพื่อนฝูงก็ได้
ถือซะว่าเป็นการส่งต่อก็แล้วกัน

เอ้านี่เราขออนุญาตเสริมน้องใบตองนิดนึง

เป็นคณะทัวร์ที่จะมากราบไหว้บูชาที่นี่เลย

อันนี้ก็สุดแล้วแต่จินตนาการ
และวิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะ

พาลงใต้ไปที่จังหวัดสุราธานี
เมืองคนดีซี่สุราชค่ะ

คือเป็นคนเชียงใหม่แต่ว่าไปอยู่ภาคใต้

เล่าให้ฟังหน่อยเกิด จะได้ไปไหมจะได้ไป
นี่ค่ะคุณผู้ชมพาไปที่วัดนี้นะคะ

ชาวบ้านตั้งชื่อว่าแม่แสงทอง
แม่แสงทองเนี่ยเป็นเรือไม้ตะเคียนที่มี

แล้วก็นำมาไว้ที่วัดแห่งนี้ค่ะ

ขอโชคขอลาบแล้วก็ทาถู

คือเรือแม่แสงทองเนี่ย

ทั้งต้นเลยคุณความยาวเอาซะหน่อยไหม เท่าไหร่

ยาว สิบจุดสองเก้า เมตร
ความกว้าง หนึ่งจุดหนึ่งสอง เมตร

มีรู มีรูรูเจาะวัดความหนา
รูเนี่ยเขาเจาะไว้วัดความหนา
เยอะมากเลยอะ เดี๋ยวนะไอ้อันสุดท้ายเนี่ยอุตส่าห์ไปนับ
รูมาอีกตั้งร้อยสิบแปดรูนะเขามีเขียนขึ้นบอร์ดเอาไว้เลยนะ
ความยาวความ และบางคนเนี่ยก็เอามือไปแห่รูด้วย
ค่ะ เพื่อที่จะนับ นะคะสภาพเรือค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะอ๋ อ
คุณผู้ชมชาวบ้านเล่าให้เราฟังบอกว่าพบเรือเนี่ยโผล่มาจากน้ำ
ขณะที่ไปออกหาปลาก็เลยช่วยกันขุดเรือมาจากคลอง
แล้วก็นำมาไว้ที่วัดจากนั้นก็มีการตั้งชื่อ
ต้องใช้ประชามติ เอ้าแน่นอนประชาธิปไตยเนี่ย
ต้องใช้ประชามติค่ะชาวบ้านเขาเห็นพ้องต้องกันบอกว่า
เรือแม่ตะเคียนเนี่ยสมควรอย่างยิ่งที่จะมีชื่อว่า
เรือแม่แสงทอง ที่วัดแสงสะท้อน เออ อ้าวก็ชื่อดีนะ
เรือแม่แสงทองค่ะคุณผู้ชมแล้วแต่ตะวันเนี่ยนะ
ชาวบ้านชาวช่องที่พระแสง ที่สุราษฎร์ธานีเนี่ย
เดินมาเดินทางมากลับไหว้ขอพรไม่ขาดสายเลยนะคะ ร้อยสิบแปดรูค่ะ ครับ
แต่เรือค่อนข้างสมบูรณ์นะ ใช่ลำใหญ่ด้วยสมบูรณ์ด้วย
ตื่นตาตื่นใจนะ ไปอีสานไปสกลนครนะคะ ไปอีสานบ้างดีกว่า
เป็นยังไงเป็นยังไงต้องไปดูความแปลกของกล้วย
ไม่งั้นไม่ครบคุณผู้ชมเพราะอะไรเพราะว่าที่ตำบลโนนหอม
อำเภอเมืองสกลนครชาวบ้านคำผักแพ้วนี่นะคะ
พากันไปจุดทูบจุดเทียนกราบไหว้ขอโชคลาภจากต้นกล้วยหอมทอง
อืมอยู่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เก้าหมู่เก้า
ของนายหลักชัยนางบัวลอนหานมนตรี ที่ว่าแปลกเนี่ย มันประหลาด ยังไง คะ
เพราะว่ามันออกลูกและปลีคล้ายกับเสียญพญานาค
อันนี้เป็นจินตนาการของชาวบ้าน
ตนาการของผู้ชมเหมือนไหมลองดูนะคะซึ่งมันมีเรื่องประหลาดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่างวดวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมานี่นะ
ชาวบ้านเขามาดูต้นกล้วยนี้แล้วเขาก็เห็นตัวเลขแปดหนึ่งสี่หนึ่งซึ่งมันไปตรงกับเลขท้ายสองตัวแล้วก็เลขท้าย
รางวัลเออนะคุณผู้ชมเขาก็เลยบอกอุ้ยถูกกันแทบทั้งหมู่บ้าน
คราวนี้มีประวัติดีไงรอบนี้หมายมั่นปั้นมือเลยว่าจะขอมาส่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ
บางคนก็อธิษฐานจิตบางคนเนี่ยมานั่งกินข้าวข้างต้นกล้วยเลย
หวังว่านั่งเฝ้าตรงนั้นจะได้เห็นตัวเลขชัดคุณผู้ชม
ข้าวข้างกล้วยแต่ไม่ได้ไปกินกล้วยที่นี่นะ
กล้วยยังไม่สุกค่ะคุณยังเขียวอยู่เลยค่ะ ยังกินไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะ
และเป็นลูกพญานาคนะคะกินเข้าไปแล้วโอ้โห
ไม่อยากจะคิดเลยนะแต่ว่าเรื่องนี้ก็แล้วแต่สายตาบางคนเขาก็ได้อย่างที่ต้องการไป
บางคนก็ไม่ได้อะไรเลยได้แต่ดูบรรยากาศไป
ก็ยังไงให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะ
แต่บางคนเขานับนะเขานับผลกล้วยนะคุณ
อันนี้อาจจะไม่ต้องถึงร้อยแปดรูอาจจะไม่ต้องนับถึงร้อย
แต่ก็ดูแล้วเยอะเหมือนกันนะคะ ลองนับกันดูค่ะ
ใครนับทันนับไวนับเลยค่ะ คุณชนะนับได้เท่าไหร่
โอ้ยมันเยอะมองไม่ทันอะใครจะมีเวลาไปนั่งนับ
แต่ชาวบ้านเขานับไว้แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปถามชาวบ้านเขาเอาก็ได้
คุณโรสลินคุณสุภาษารา
คุณคิดถึงดิฉันเหรอ คุณชนะดูกล้วยกันต่อนะคะ
ดีครับชอบดูมากเลยครับ ไปดูกล้วยกันต่อที่ตำบลดุสิต
อำเภอถ้ำพันนราที่นครศรีธรรมราชค่ะชาวบ้านเขาก็ไปดูกล้วยกันอีกนะ
แล้วไปดูธรรมดาก็ไม่ได้ก็ต้องจุดเทียนกราบไหว้กันด้วย
เป็นต้นกล้วยหินความแปลกความพิเศษของเขาคือ
ปลีเนี่ยออกมาถึงสามปลีในเครือเดียวเขาบอกมันเป็นไปได้ยังไง
แล้วเขามี คุณ นี่นี่อะไรคะเนี่ย อ่าเนี่ยเป็นเป็นช่วงช่วงเวลาที่เขาเข้าไปดูความแปลกเนี่ยนะคะ
คือวันที่สิบสามเมื่อวานนี้ในอั้นบำรุงศรีอายุหกสิบเจ็ดปี
เขามาทำพิธีเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอขมาให้เกิดโชคลาภ
และภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เขาตัวสั่นเนี่ยคือ
บอกว่าช่วงที่ทำพิธีอยู่ในอั้นตัวสั่นเทาเลย
เหมือนคนหนาวแต่ไม่ใช่หนาวแต่ไม่ใช่หนาวนะเขาบอกน่าจะเป็นเจ้าที่มาเข้า น่ะ เนี่ยคุณดูสิ
แล้วช่วงนี้ไม่ได้ไม่ได้เฉยนะ ชู ไม้ชูมือชูไม้ชูมือบอกเลขด้วย ทีละตัวทีละตัว เฮ้ย ยกมือด้วยเฮ้ยยกมือ
ที่เละปันปื้อ ถึงได้แล้ว ถ้าคิดก่อน ได้แล้ว
ตัวหนึ่งอย่างเลย แท็กซี่ก่อน
ออได้แล้ว อย่างตัวเดียว อย่าปล่อยก่อนให้เป็นที่เป็นเจยให้เมนเมนไว้ ให้แก้งไว้ให้เร่งเร่งเลยที่ อืม อืม อืมข้างถึงเลย ให้แก้งให้เร่งให้เมนเลย เอาเอา
มาทักตัวเลยที่ทักตัวก่อนยังตัวก่อน เออโอเค

สั่นแล้วก็หยุดสั่นแล้วก็หยุด คุณโรสลินในฐานะที่เป็นคนใต้คุณ

ดิฉันไม่ได้ฟังนะคะดิฉันดูอย่างเดียวเลยค่ะ

เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะ
หลังจากที่เชื่อกันว่าให้เลขครบแล้วบอกออกจากร่างทันทีเลย

หายสั่นเลย เออหายสั่นเลยแล้วก็บอกว่าชาวบ้านเนี่ย
ก็หาเลขกันต่อนะที่ต้นกล้วยต้นนี้นะคะยัง
ค่ะเพราะว่ากล้วยนับได้แปดหวีสามปลี
เอาให้ดูเนี่ยนะคุณผู้ชมผมย้ำตรงนี้ดีกว่า

ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ เออเอาเอา

มีต้นมะยมแปลกออกลูกกลางลำต้นฮะ

แต่การออกกลางลำต้นแบบนี้มันผิดปกติ
มันโผล่มากิ่งเล็กแบบนี้
มะยมต้นนี้ เออมันไม่ได้มีบงไม่ได้ใบมันแทงออกมาเป็นก้านเล็กๆแล้วก็มีลูกออกมาเต็มเป็นพวงเลยครับ ใบก็ไม่มีนะ
อยู่ที่บ้านเลขที่สี่ของนางยุพินสุดพุกอายุห้าสิบเจ็ดปีในตำบลเมืองสวรรคโลก
คือที่กลางลำต้นเนี่ยนะครับ ที่มันโผล่ออกมาเนี่ยถ้าวัดนะความสูงนะ
คือสูงจากดินประมาณสักหนึ่งเมตรมันมีช่อเล็กโผล่ออกมาแบบนี้
สิบห้าเซนติเมตร ขออนุญาตนับได้ไหมคะว่าโผล่มากี่ลูก

ลูกมะยมที่ติดตรงไอ้กิ่งเล็กเนี่ยยี่สิบหกลูก

เขาเขียนมาในสคริปต์ ไม่ต้องนับหรอก
แล้วทีนี้ไปถามเพื่อนบ้านแถวนี้นะครับก็คือนางเฉลียว
สิริประโชคอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเป็นเพื่อนบ้าน
มีอาชีพทำมะยมเชื่อมขาย โอ้
ก็บอกว่าอดแปลกใจไม่ได้เพราะปกติเนี่ยเคยเห็นแต่
มะยมมันออกมาตามกิ่งก้านสาขาด้านบนที่มันมีใบมงใบไม้ปกคลุมอยู่ด้วย
แต่ที่แทงออกมากลางลำต้นแบบนี้ก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก ผมเองก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก ค่ะ
เพราะปกติผมจะเห็นแต่ปลีกล้วยแทงออกมาจากลำต้น ค่ะแทงกลางต้น
ชาวบ้านว่าแปลกปัจจุบันผมว่าไม่แปลกเพราะผมเห็นแทบทุกวัน
ตอนนี้มะยมแปลกแล้วนะ ขอเอาบอกงี้เลยสั้น ใช่ครับ
ว่า ห้าอะไร อ๋อขอห้าถุง ห้า ห้าถุงมะยมเชื่อมอะ มะยมเชื่อม
ดกเชียวค่ะ ดกสอมากเลย ครบคนพอดี เห็นแล้วน้ำลายแตก
ไปจิ้มกะปิกินดีกว่า ปิดท้ายลงใต้ค่ะไปที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา
โอ้โหเขาวิ่งไปทำอะไรกันคะนั่นแตกตื่นสิคะคุณเจองูจงอาง
บองหลา บองล่าบองล่า ภาษาใต้นะงูบองหลาเนี่ยโอ้โห
เลื้อยเข้าไปซุกอยู่ใต้ถุนบ้าน อยู่ที่บ้านเลขที่ยี่สิบแปด ครับ
ของนายพีรพลดือรือมอนะคะอยู่บนถนนกุนุงจนอง ฮะ
ถนนกุนุงจนองเจ้าหน้าที่กู้ภัยมุสลิมเบตง
มาพร้อมอาวุธครบมือเลยจะมาช่วยกันจับงู
งูบ่องล้า แล้วจะบอกว่าจับงูจงอางเนี่ย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาต้องใช้คาถานะปากใต้
ช่วยท่องให้หน่อย โอมจงอางนาจงเงย
ไม่น่าเป็นภาษาใต้อะค่ะ ภาษาคุณนะฮะ
เขาก็เลยมีความเชื่อว่าอาจจะต้องไหว้ขอจุดทูปอะไรกันก่อนแบบนี้นะคะ
โอ้ชาวบ้านแห่กันมาดูเพียบเลยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่มามุงดูนะ
นอกจากมามุงดูงูแล้วนะตามไปดูบ้านเลขที่กันด้วย
คือเจ้าหน้าที่เขาต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่างูมันค่อนข้างจะตัวใหญ่มาก
ใช้เวลาในการจับมันออกมาเนี่ยยี่สิบนาที
จับได้งูตัวนี้ยาวประมาณสี่เมตร
จับแล้วก็ใส่ถุงกระสอบแล้วเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แล้ว แล้วมันต้องใช้คาถาอะไรครับ ยังไม่ไปไหน ค่ะ
ไม่คาถาหรอกค่ะคุณ ไม่ใช่ใช้คาถา เอ้ยแต่ผม

ไม่ต้องท่องหรอกอยากให้มันอยู่อยากให้มันอยู่ ดีแล้วค่ะ
ผมย้ำแล้วกันทุกข่าวที่เล่ามาเมื่อสักครู่นะครับ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เรามาเล่าให้ฟังเฉยนะ ว่ามันมีเรื่องแปลกเล่าเฉยๆจริงๆไม่ได้คิดอะไรเลย ถูกต้องแล้ว

แต่ถ้าใครยังไม่จุใจเดี๋ยวไปตามต่อในตลอดข่าวนะคะแปดโมงสี่สิบนาทีค่ะ